อ้าวคุณชูวิทย์ค่ะ แชร์แล้วแชร์อีกแชร์ต่อแชร์ต่อไปเรื่อย ครับ
เลยนะคะคุณชูวิทย์เองก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
เขียนสั้นทักษิณกลับไทยเศรษฐาเป็นนายกจริงหรือหลอกลวง
ก็คือกรณีคุณทักษิณกลับไทยกับกรณีการโหวตนายกค่ะ
เขาบอกว่า กรณีคุณทักษิณกลับไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องของประชาชน
เพราะกลับมาก็มารับโทษตามกฎหมายนั่นแหละ
แต่เรื่องสำคัญของประชาชนก็คือคุณเศรษฐาจะโหวตผ่านไหม
เพราะถือว่าจะต้องเข้ามาเป็นผู้นำประเทศ
ในกรณีคุณเศรษฐาเนี่ยคุณชุวิตก็บอกว่า
แฉไปก่อนหน้านี้แล้วเรื่องกลับคำพูดที่เคยบอกว่าไม่เอาสองลุง
ส่วนเรื่องปมแค้นที่ไม่ซื้อที่ดินที่คุณเศรษฐาออกมาชี้แจง
เมื่อวานนี้ที่ปล่อยเป็นคลิปที่บอกว่าโดนคุณชูวิทย์ข่มขู่บ้างล่ะ
คุณชูวิทย์แค้นที่ไม่ยอมที่คุณเศรษฐาไม่ยอมซื้อที่ดิน
ราคา สองพัน ล้านบ้างล่ะ คุณชูวิทย์ก็ปฏิเสธนะคะว่า
ไม่เป็นความจริงเพราะที่ดินผืนนั้นขายไปก่อนหน้าที่จะพบกับคุณเศรษฐานานแล้ว
มีสัญญาซื้อขายถูกต้องมีวันที่ยืนยัน
ถ้าเอาไปขายอีกก็เท่ากับเป็นการทำสัญญาซ้ำซ้อน
อาจจะถูกฟ้องได้เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องแฉเพราะแค้น
บอกแล้วว่าแฉเพื่อชาติ ส่วนก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์ก็เล่านะคะ
ว่าคุณเศรษฐาเชิญไปที่ออฟฟิศแสนสิริเพื่อขอเอาที่ดินมาพัฒนา
ที่เห็นเป็นภาพจับมือกันภาพนี้อะครับก็อ้างข้อดีสารพัดบอก
ถ้าให้แสนสิริทำจะให้เปลี่ยนโรงแรมเป็นแบรนด์โรงแรม
ว่าเอ๊ะ นายเบ้งที่คุณเศรษฐาบอกว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณเนี่ย
เขาเป็นใครมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกันไหม
เดี๋ยวจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เตรียมเจอ อี พี ตอกฝาโลง
ก่อนโหวตนายกรัฐมนตรี ทิ้งท้ายหนึ่งประโยค ฟันธง ครับ อืม
ทักษิณไม่ได้กลับไทย เศรษฐาชวดนายก อุ้ย
ทั้งหมดที่ดิฉันอ่านไปนี้มาจาก เฟซบุ๊ก ของคุณชูวิทย์นะคะ
ทีนี้เมื่อตอนช่วงค่ำที่ผ่านมาครับคุณชูวิทย์เนี่ยก็เสวนาเรื่องเจตจำนงของคุณชูวิทย์
เรื่องเกี่ยวกับแทนแทนคุณแผ่นดิน หลักสูตรสารสัมพันธ์ไทยจีน
มีบรรดานักธุรกิจและผู้บริหารระดับสูง มาร่วมการฟัง จำนวนมากนะฮะ ใช้ชีวิตอย่าง คนละชีวิต ดีกว่า
แลกเปลี่ยนแนวคิดกัน ก็ได้บอกถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา ค่ะ
เกี่ยวกับการทำธุรกิจการเมืองประสบการณ์การเข้าเรือนจำ
รวมถึงการแฉทุนจีนเทาในไทย โดยเฉพาะจีนยุคใหม่
ที่เข้ามาเพื่อให้นอมินีเป็นผู้ถือทรัพย์สินและฟอกเงิน
คุณชูวิทย์บอกว่าวันอังคาร ยี่สิบสอง สิงหานี้ไม่ได้โหวตล็อก
นายกรัฐมนตรี อยากได้นายกรัฐมนตรีอายุน้อย
อย่างคุณพิธาอีกสิบปีหรือสมัยหน้าก็ยังไม่สาย
คุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะฮะในวงเสวนานะ
มีคุณอี้แทนคุณยืนอยู่ด้วยใกล้ตรงนั้นเห็นไหมครับ

ประเทศนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไรกระทันหันเนี่ยทำได้ยาก
ฟังบางช่วงบางตอนระหว่างการพูดคุยในวงเสวนาฮะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกัน
เพราะคุณทักษิณกราบ
คุณทักษิณกลับมาอย่างที่ผมเคยพูดว่า
เป็นตัวประกันหรือเป็นคนคุมเกม
เพราะทุกครั้งก่อนหน้านี้คุณทักษิณคุมเกมแต่คุมเกมอยู่ที่เมืองนอกวันที่คุณทัก
จะเป็นที่ไหนที่จะเป็นเรือนจำที่จะอยู่ในนั้น
ความหมายก็คือคุณทักษิณกลับกลายเป็นตัวประกันไปโดยทันที
การเป็นตัวประกันก็หมายความว่า
ผู้ที่จะขึ้นมาเป็นนายกเนี่ย
ย่อมไม่ใช่นายเศรษฐาอย่างแน่นอนครับ

แสงอมหิตทางการเมืองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรง
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตกไปถึงพล เอก ประวิตรวงษ์สุวรรณ
อันนี้คือสิ่งที่ผมคาดการณ์
แต่การที่ผมพูดที่ผมแฉเรื่องคุณเศรษฐาย่อมไม่มีความสัมพันธ์กันเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
แต่เมื่อเหตุการณ์มันมาถึงวันนี้
ถ้าคุณทักษิณกลับ ผมก็มั่นใจว่ายิ่งกลับเศรษฐายิ่งไม่ได้
เนื่องจากผมมีสถานะของผู้ที่เปิดเผยเรื่องของคุณเศรษฐา
ถ้าคุณเอามาโยงกันก็จะกลายเป็นว่าเอ๊ะผมพูดอย่างนี้เนี่ย
ผมแฉอย่างนี้ก็ไปเข้าทางบิ๊กป้อม
มันจะมีคนมองผมอย่างนี้ ซึ่งผมก็เรียนให้ทราบด้วยความสุจริตเลยว่าผมไม่มีเจตนาทำแบบนั้น

นาทีคุณจตุพรก็ไลฟ์ ผ่าน รายการ ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนเหลือเกินค่ะสะบัด สะ ยืด

เขาบอกว่าคุณจะได้เห็นนายทักษิณชินวัฒน์กลับไทย
ก็ต่อเมื่อคุณอุ้งอิ๊งเป็นนายกนั่นแหละ
เพราะนายทักษิณต้องมาเป็นตัวประกัน
ประกันอะไรอะ อ๋อแต่การกลับมานี้ ไม่ได้มาคนเดียวนะ จะกลับมาพร้อมหมอดวงตา
หมายความว่ายังไงไหนลองฟังหน่อยสิคะ
นายกทักษิณเขาจะมา ลงเครื่องพร้อมกับหมอนะ หมอตาที่จะมีใบรับรองแพทย์มากมาย
ว่าเป็นโรคอะไรบ้าง ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถรักษาได้
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเรื่องตา
ซึ่งเช็คล่าสุดเนี่ยนะครับถ้าข้อมูลราชทัณฑ์ผิดพลาดเนี่ย
คือเขาไม่มีหมอรักษาตา ก็อาจจะอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์สักเจ็ดวัน อืม
นี่ก็เต็มที่แล้ว หลังจากนั้นก็มาโรงพยาบาลตำรวจ
ต่อจากนั้นก็จะไปโรงพยาบาลเอกชน

โรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับมีในเครือข่ายหลากหลายโรงพยาบาล
อาจจะไม่ใช่พระรามเก้าเพราะว่ามันมันชัดไป
มาเป็นแบบว่า ทำนายเป็นฉากฉากเลย
ให้ระยะเวลาด้วยนะอยู่ที่ไหนสักเจ็ดวันทักที่ไหนยังไง
แล้วจะต่อที่โรงพยาบาลเอกชน จะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าต้องรอติดตามนะครับ